โซเชียลเขามีการแชร์คลิปเหตุการณ์ประทึกเกิดขึ้น
เกิดขึ้นภายในร้านแต่งรถจักรยานยนต์นะครับ
เมื่อมีชายชะกันสองคนอ้างตัวว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ปปศ.

แล้วก็ถือปืนลูกซองสั้นบุกเข้ามาจับกลุ่มเจ้าของร้าน
ใส่กุญแจมือเรียบร้อยเลยโดยอ้างว่ามีหมายจับจากศาลมาด้วย
ตัวเจ้าของร้านแต่งรถจักรยานยนต์ตกอกตกใจเกิดอะไรขึ้น
ภาพวงจรปิดในร้านสามารถบันทึกภาพไว้ได้
นี่นะครับเดี๋ยวคอยดูไปเรื่อยนะฮะ
โพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิดในร้าน

ไม่พูดพร่ำทำเพลงถือกระดาษมาใบสองใบ
แล้วก็ชักปืนออกมาเลย
อีกคนมามีปืนยาวมาด้วย

แล้วก็จับตัวเจ้าของร้านใส่กุญแจมือเลยนะครับ
เป็นวินาทีนี้ที่ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
แล้วก็ในโพสต์เขาก็เล่าให้ฟังว่า
ชายชะกันสองคนเข้ามาจอดรถหน้าร้าน
เดินเข้ามาในร้านพร้อมกับใบกระดาษอยู่ในมือ
และอ้างว่านี่คือหมายสาร

จากนั้นชักปืนที่เอวขึ้นมาจ่อทันที
ที่ชายสวมหมวกที่ถือปืนลูกซองสั้นตามมา

และอ้างว่าทั้งหมดเป็นเจ้าหน้าที่จากปปศปราบปรามยาเสพติด
สายตรวจโซเชียลของเราสอบถามไปยังนาย
นัทพงศ์ผู้โพสต์ได้เล่าให้ฟังบอกว่า

มีผู้ชายที่ใส่ชุดกางเกงขาสั้น

ทำท่าทีว่าเป็นลูกค้า
ก่อนที่จะออกไปแล้วก็ส่งสัญญาณให้ชายถืออาวุธเนี่ย
เข้ามาจับตนเองใส่กุญแจมือ

เสร็จแล้วน่าจะเป็นสายสืบสายลับอะไรก็ว่ากันไป
แล้วก็ออกไปแล้วปรากฏว่าสองชายหนุ่มคนนี้

จับตัวเองใส่กุญแจมือเรียบร้อยและถามที่ซุกซ่อนยาเสพติดกับปืน
บอกว่าเอาปืนยาเสพติดซ่อนไว้ไหน
น้องชายของตัวเองมาที่ร้านเห็นเหตุการณ์
รีบโทรศัพท์ตามพ่อให้มาช่วยเหลือนะครับ
ระหว่างนั้นชายที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ปปศ.
ทราบว่าพ่อผู้โพสต์เป็นทหาร
จึงรีบถอดกุญแจมือให้แล้วก็รีบขับรถออกไปทันที
แต่ก็ได้ถอดเครื่องบันทึกภาพจากกล้องวงจรปิดไปด้วย
เหลือภาพจากกล้องวงจรปิดมุมเดียวที่ยังสามารถบันทึกภาพไว้ได้
คือร้านเขาก็ติดกล้องไว้หลายตัว

ผู้โพสต์ได้แจ้งความที่สถานีตำรวจ
และขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่า
สองคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่จริงหรือไม่
ทางตำรวจเชื่อว่าน่าจะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพ
อ้างชื่อเจ้าหน้าที่ข่มขู่เพื่อปล้นทรัพย์มากกว่าด้วยนะครับ
โอ้ดูสิอยู่เข้ามาไม่พูดพร่ำทำเพลง
การเอาหมายสารเข้ามาต้องต้องมีปืนด้วยไหมนั่นสิ
เอาหมายมาให้ดูก่อนไหมชี้แจงกันก่อนไหม อ่านให้ฟังก่อน
ให้ฟังก่อนนะไม่ใช่อยู่ชักปืนออกมาเลยนะฮะ